แต่ความสุขที่แบ่งปันให้กันได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือในโลกโซเชียล
เป็นช่องทางที่ทำเอาคนคลายเครียดกันได้เยอะเหมือนกันนะ
เหมือนกับหนูน้อยคนนี้ชาวเน็ตเขาแห่ชื่นชมกันมากเลย
เพราะอะไรล่ะจ๊ะตามไปดูกันจ้า

น่ารักจังเลยชื่อน้องอะไรเอ่ย

น้องนันทวันเหรอคะ โอ้
คุณพ่อสอนน่ารักมาก
นี่ฮะนี่คือการที่สอนให้เด็กรู้จักคำว่าแบ่งปันนะฮะ

ขอบคุณมากค่ะไว้สวยหน่อย
บ๊ายบาย

น่ารักมาก เลยค่ะ
น่ารักมากน่าชื่นชมมาก
น้องนันทวันหรือชื่อเล่นว่าน้องตะวันค่ะ

นี่น้องตะวันอายุสามขวบเจ็ดเดือนนะคะ
น่ารักมากเลยน้องเนี่ยเขาเอาของมาเติมในตู้ปันสุกคุณผู้ชม
ภาพนี้ได้รับการแชร์จากเพจ
รอยนัดหาดใหญ่สไตล์เรายัดแต่ของดี

รอยนัดหัดใหญ่สไตล์เราอย่าแต่ของดีดี

ร่อยนัดไงอร่อยอร่อยมาก
หาดใหญ่สไตล์เราก็คือมีแต่ของดี

ค่ะคุณแล้วเพจนี้เขาระบุข้อความประมาณว่า

แต่ตู้นี้มีแต่รอยยิ้มกลับไปแน่นอน
จากนั้นเนี่ยก็จะมีคนแสดงความคิดเห็นใต้ภาพกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อย่างเช่นส่งมาว่าอุ้ยน่ารักมากเลยเป็นเด็กเก่งมากเลยน่ารักแล้วก็เก่งมาก
หนูตะวันนะคะการให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่จริง
คือการให้มันยิ่งใหญ่เสมออยู่แล้วแล้วน้องก็น่ารักมากคุณพ่อเนี่ยสอนดีมาก
ให้รู้จักการแบ่งปันอะชื่นชมปรบมือให้กับน้องทานตะวันหน่อย ไอ้เรื่องของตู้